เหตุแทงกันอีกหนึ่งคดีนะคะเกิดขึ้นที่สมุทรสาครนะคะ
เป็นแม่ยายแทงลูกเขยของตัวเองซึ่งเป็นพลทหารเสียชีวิต
ส่วนสาเหตุเกิดจากการทะเลาะกันก่อน

เกิดความโมโหขึ้นกันทะเลาะกันนะคะ
ลูกเขยเนี่ยเอามีดขึ้นมาขู่ก่อนนะแม่ยายเข้าไปเจรจา
เกิดการแย่งมีดกันค่ะแม่ยายก็เลยบอกว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ
เป็นเพราะว่าช่วงที่แย่งมีดกันนี่แหละมันพลาดก็เลยไปแทงลูกเขยของตัวเองตายเนี่ยนะคะ
พลทหารที่เสียชีวิตซึ่งเป็นลูกเขย
คือพลทหารสุวัสดิ์นาคทองอินอายุยี่สิบสามปี
เป็นทหารสังกัดกองพันทหารช่างที่เก้ากองพลทหารราบที่เก้าค่ะ
ส่วนแม่ยายซึ่งเป็นมือแทงเนี่ยนะคะชื่อว่านางสาวอันทิกาปานดำอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้องเช่าที่ตำบลบางกระเจ้าห้าทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกเจียราวุฒิตันทศรีผู้กำกับการสพเมืองสมุทรสาคร
เปิดเผยว่าเมื่อคืนนี้นำผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำแล้ว
และนางสาวอันทิกาซึ่งเป็นแม่ยาย
มีอาชีพรับจ้าง มาให้ปากคำ
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจ
บอกอีกว่าเหตุที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุนะ
ซึ่งรักและห่วงลูกเขยก็เข้าไปห้ามเท่านั้นเอง
เรื่องการดื่มสุราจนมีปัญหาทะเลาะวิวาดกัน
และก็ทำให้เกิดเรื่องที่เกิดขึ้น
สืบสวนเบื้องต้นคือพบว่าผู้ตายดื่มเหล้า

หลังจากนั้นมีปากเสียงกับแม่ยายนั่นแหละ
แล้วก็บอกว่าโหถ้าจะด่ากันขนาดนี้
เดี๋ยวจะพาลูกเมียหนีออกจากบ้านเลย
และในช่วงที่พูดแบบนั้นนะหยิบมีดขึ้นมาขู่ด้วยว่า
ถ้าใครเข้ามาเดี๋ยวจะแทง
ใครไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวจะแทง
ทางแม่ยายก็ท่าไม่ดีแล้วเข้าไปพูดคุยหน่อยซิ

หลังจากนั้นไม่สำเร็จค่ะ

แล้วก็มีการแย่งมีดกันเกิดขึ้นนะคะ
จากนั้นมันเกิดพลาดพลั้งค่ะ
มีดไปถูกผู้ตายในจุดสำคัญก็คือใต้ราวนม
เบื้องต้นทางผู้ก่อเหตุที่เป็นคนแย่งมีด
และเป็นแม่ยายหลังเกิดเหตุเสียใจนะ
ร้องไห้สลบไปหลายรอบเลย
และตอนนี้ก็ได้ให้พนักงานสอบสวนดูรายละเอียด

ตำรวจได้ให้พนักงานสอบสวนดูรายละเอียด
ตามข้อเท็จจริงว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไร
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแม่ยายนะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นและฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนาค่ะ
แย่งมีดกันนะครับเหตุที่เกิด
แล้วก็ลักษณะเหมือนกับพลาดพลั้งเป็นเหตุให้มีดเนี่ย ถูกตัวผู้ตายนะครับ
ในจุดสำคัญ มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ทำร้าย ร่างกายผู้อื่นหรือฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนา